คุณผู้ชมคะหลังจากที่ตำรวจมีการแถลงแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งจุดที่เราต้องจับตารอดูก็คือการนำสำนวนคดีเนี่ยไปมอบให้กับทางอัยการ
ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เนี่ยนะคะก็คือที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศการเตรียมความพร้อมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะรายงานอยู่แล้ว
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณจิรายุทธ์บุญชูเชิญค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับทันทีที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีของคุณแตงโมนิดา
นำสำนวนมาส่งมอบให้กับอายการจังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับ
ก็จะมีการแถลงรับสำนวนทันทีที่ห้องประชุมด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ
ซึ่งการแถลงในครั้งนี้จะรวมถึงการเตรียมความพร้อม
ในการตั้งคณะทำงานในการตรวจสอบสำนวนด้วยครับ
สำหรับบรรยากาศที่ห้องประชุมชั้นสองของสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะแถลงรับสำนวนคดีของคุณแตงโมนิดา
จากตำรวจที่จะมีการส่งมอบในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
หลังจากที่ตำรวจได้แถลงสรุปคดีที่กองบังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ก็จะมีการนำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับสำนวนส่งฟ้องทุกคดี
ทุกข้อหาต่ออัยการจังหวัดนนทบุรีนะครับ
โดยการแถลงข่าวในครั้งนี้ผู้แถลงข่าวจะมีด้วยกันทั้งหมดหกคนด้วยกันนะครับ
ประกอบไปด้วยนายธีรนนท์ไหวดีอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการภาคหนึ่ง
นายประพัฒน์ชื่นฤทธิ์รองอธิการบดีอัยการสำนักงานอัยการภาคหนึ่ง
นายอิทธิพรแก้วแก้วทิพย์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
นายประยุทธ์เพชรคุณรองอธิการอัยการสำนักงานคดีพิเศษในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
และนางสาวสุภาพรนิปวนิชอัยการจังหวัดนนทบุรีร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ครับ
สำหรับเนื้อหาที่จะมีการแถลงข่าวในครั้งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้รับการรายงานว่าจะเป็นเรื่องของ
เตรียมความพร้อมในการจัดตั้งองค์คณะทำงานตรวจสอบสำนวนในคดีนะครับ
โดยจะใช้หลักพิจารณาตามระเบียบของสำนักงานอายการสูงสุดนะครับ
ก่อนที่องค์คณะทั้งสามซึ่งเป็นตัวแทนจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
จะส่งสำนวนทั้งหมดให้กับอัยการจังหวัดนนทบุรีซึ่งคดีนี้อธิบดีอัยการภาคหนึ่ง
ก็จะลงมากำกับดูแลด้วยตัวเองนะครับ ในการแถลงปิดสำนวนของแตงโมในวันนี้นะครับ
คาดว่าอายการสามารถมีความเห็นได้ทั้งหมดสามทางด้วยกันนะครับ
นั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับหากพยานหลักฐานไม่สมบูรณ์นะครับ
ก็จะมีการสั่งให้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นที่ยังไม่มีความสมบูรณ์นะครับ
แล้วก็ข้อสองนะครับถ้าหากสำนวนมีความสมบูรณ์แล้ว
แล้วก็มีความเห็นว่าผู้ต้องหานั้นมีการกระทำความผิดจริงนะครับ
ก็จะมีการส่งฟ้องแล้วนำตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้อง
และข้อสามนะครับถ้าเห็นว่าผู้ต้องหาไม่ได้กระทำความผิด
ก็จะมีการไม่ส่งฟ้องแล้วก็ส่งสำนวนไปให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พิจารณาความเห็นของอัยการซึ่งเป็นการถ่วงดุลอำนาจตามกฎหมายตามปกติครับ
นอกจากนี้นะครับทีมข่าวยังได้รับรายงานด้วยนะครับ
นอกจากสำนวนที่จะมาส่งมอบให้กับอายการในวันนี้
ก็จะมีการส่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งห้าคนที่อยู่ในบนเรือ
นั่นก็คือนายดานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอ
นายภัยบูลตรีการจนานันท์หรือโรเบิร์ต
นายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อป
นายวิชาพัฒน์ มโนมัยรัตน์หรือแซนและนางสาว
อิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกติกนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน

ในการให้คำแนะนำแก่คนบนเรือ
ว่าต้องให้การยังไงกับเจ้าหน้าที่มาส่งฟ้องในครั้งนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ
หลังจากมีการแถลงปิดสำนวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ
คาดว่าตำรวจจะใช้เวลาในการเดินทางไม่เกินสามสิบนาที
ในการเดินทางมาที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
เพื่อแถลงข่าวในการรับสำนวนที่มีการจัดเตรียมสถานที่ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ
ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้วผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับ
และนี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีครับ
ขอบคุณนะคะ คุณจิรายุทธ์นี่เราได้เห็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ที่ทางสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ ครับ
แล้วเราจะเห็นความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นต่อเนื่องเลยตั้งแต่เที่ยงครึ่งยาวไปจนถึงบ่ายสองโมง
ดังนั้นอยู่กับไทยรัฐทีวีอย่าไปไหนนะคะ ติดตามข่าว